แล้วตามไปประกบยิงหนุ่มหาดราวัยเสียชีวิต

ตามมาฆ่าล้างแค้นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายมีการชักปืนชักปืน
ข่มขู่กันที่หน้าวัดกันมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา

รับแจ้งเกิดเหตุยิงกันแล้วมีผู้เสียชีวิต
บริเวณหน้าร้านนวดปากซอยเมเจอร์ถนนวิเศษ
ก่อนถึงหมวดทางหลวงราวัยค่ะ
ก็เลยประสานทั้งแพทย์และกู้ภัยไปตรวจสอบ
ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สีฟ้าล้มคว่ำกลางถนน
ใกล้กันพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายวัยรุ่น

ทราบชื่อต่อมาคือนายธิวานิสออายุยี่สิบสามปี
ชาวตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ
มีบาดแผลถูกยิงที่ด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
บริเวณแขนซ้ายหนึ่งนัดแขนขวาหนึ่งนัดและลำตัวอีกหนึ่งนัด

ส่วนที่เอวก็พบปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์

นอกจากนี้ยังพบยาบ้าอีก๑หกสิบแปดเมตร
และกัญชาแห้งอีกหนึ่งแท่งตกอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
จากการตรวจสอบบริเวณโดยรอบไม่พบปลอกกระสุนปืน
จึงได้นำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ

ก็ทราบว่าผู้ตายเนี่ยพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านไทยใหม่ตำบลราวัย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะเขาขี่รถจักรยานยนต์คันนี้แหละ

มุ่งหน้าไปทางวงเวียนห้าแยก
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีคนร้ายเป็นชายคนนึงนะคะ
ใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะขี่ตามผู้ตายมา
จากนั้นใช้ปืนกระหน่ำยิงจนรถล้มและถึงแก่ความตาย
ซึ่งแนวทางในการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยทราบบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายและเพื่อนเนี่ยมีเหตุทะเลาะวิวาสกับกลุ่มวัยรุ่น
บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อใกล้วัดสว่างอารมณ์ตำบลราวัย
และได้มีการชักปืนยิงข่มขู่ใส่กันมาก่อน
จากนั้นทั้งสองฝ่ายแยกย้ายกันไปค่ะ
และต่อมาผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาแค่ลำพัง
ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่คนร้ายที่คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่มีการทะเลาะวิวาดกันนี่แหละ
ขี่รถตามมาประกบและลั่นไกลใส่จนเสียชีวิต
ซึ่งตำรวจนะคะจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ